โดยตอนนี้รายงานการส่งออกตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมา

เพราะว่าจำนวนของม้าน้ำก็มีลดลงด้วย
ติดตามจากรายงานของคุณสรัตรวิรังศรีอรุณค่ะ
สาเหตุที่ประชากรม้าน้ำลดลงคงปฏิเสธไม่ได้ว่า

ที่มีการส่งออกม้าน้ำขายทั่วโลก

ส่วนใหญ่จะส่งออกไปยังประเทศจีน ฮ่องกง และไต้หวัน
ประกอบกับแรงจูงใจในเรื่องของราคาม้าน้ำที่สูงขึ้น
หากขายในพื้นที่ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ตัวละ ห้าสิบถึงหนึ่งพัน บาท

โดยขนาดเล็กประมาณ สิบ เซนติเมตร
จะมีราคากิโลกรัมละ สี่พันถึงห้าพัน บาท
ส่วนตัวใหญ่ สามสิบ เซนติเมตรขึ้นไป
จะมีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ สองหมื่นถึงห้าหมื่น บาท
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นแรงกระตุ้นให้การล่าม้าน้ำ

แม้ว่าการล่านั้นจะไม่พุ่งตรงไปยังตัวม้าน้ำ

ก็จับมาขายสร้างรายได้
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ประมงรายหนึ่ง

ที่ผ่านมามีขบวนการล่าม้าน้ำเชิงพาณิชย์เป็นจำนวนมาก

จากนั้นจะมีรถบรรทุกเข้ามารับในพื้นที่

ก่อนแพ็คบรรจุใส่ถุงศูนยากาศอย่างหนาแน่น
เพื่อป้องกันซากม้าน้ำถูกลมหรืออากาศ

โดยจะมีการซุกซ่อนไปกับสินค้าอื่น
ส่งขายไปยังต่างประเทศผ่านท่าเรือ

ทำให้ขบวนการปรับเปลี่ยนวิธี
โดยส่งม้าน้ำผ่านเครื่องบินแทน
หากดูข้อมูลการส่งออกม้าน้ำของกรมประมงพบว่า

มีอัตราการส่งออกม้าน้ำลดลงอย่างต่อเนื่อง

มีการส่งออกม้าน้ำจำนวน สิบสอง ตัน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำนวน แปดจุดห้า ตัน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวน ห้าจุดสี่ ตัน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำนวน หนึ่งจุดห้า ตัน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวน หนึ่งจุดสอง ตัน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน หนึ่ง ตัน
และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน ศูนย์จุดเก้าห้า ตัน

ประกอบกับเจ้าหน้าที่มีความเข้มงวดมากขึ้น

บริหารอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ
ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าใกล้ศูนย์พันธุ์หรือไซเตส

และจัดให้ม้าน้ำอยู่ในบัญชีสองของอนุสัญญาไซเตส

สูญพันธุ์ สรอัตลวิหลังศรีอรุณ ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน